เอ้าคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ
เรื่องของการรณรงค์ในการข้ามถนนด้วยทางม้าลาย

มันจะทำให้คนข้ามถนนนั้นปลอดภัยนั่นเอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้ามแบบธรรมดาโลกไม่จำ
ควรจะต้องมีการตั้งขบวนข้ามถนนข้ามทางมาลัย

สมกับการรอคอยจะข้ามถนนทั้งที
มันต้องแบบนี้ที่จังหวัดอ่างทอง

รามเกียรนำเสนอในชื่อตอน
หนุมานแอนพระรามข้ามทางม้าลาย

เป็นบทภาคโขนเวลา

เวลาภาคเฮ้ยบัดนั้น พระรามราชา
ได้พาฮานุบาลและผองเพื่อน
ข้ามทางม้าลาย

คือฮานุมานไปถึงไหนตอนไหนแล้ว

ข้ามทางม้าลายมันจะมาข้ามธรรมดา

งานนี้เขาจัดงานใหญ่จริงที่บริเวณถนนโพพระยาท่าเรือ
หน้าวิทยาลัยนาตสินอ่างทอง

บอกเลยว่าถนนสายนี้ แน่นแหละครับ แน่นไปด้วยเจ้าหน้าที่คุณตำรวจแล้วก็ข้าราชการต่างๆ
รวมไปถึงขบวนจากวรรณคดีรามเกียรติ์ ยกทัพกันมาทั้งพระรักษ์พระรามรามเกียรติ์มากันเพียบ
แล้วก็มีฮานุมาน ยักษ์ทศกัณฐ์ด้วย โอ้โห จัดยิ่งใหญ่นะครับ มาด้วยมาครบเลย โอ้โห
แล้วก็บอกเลยว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจกับการแสดงโขนสดเขาแสดงโขนสดกันที่นี่ด้วย

ใช่แล้วเขามีชื่อเรื่องจริงที่ไม่ใช่เป็นชื่อเรื่องที่เราแต่งให้มั่วตัวนะครับ
ก็คือเรื่องรามเกียรในชื่อตอนจองถนนเอาก้อนหินไปถมทะเล
อันนี้คือเป็นชื่อตอนจริงคือตอนจองถนน
ใช่แล้วล่ะครับก็สร้างความตื่นตาตื่นใจนะครับให้กับผู้ที่ใช้ถนนสัญจรไปมาแถวนั้นนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเขาทำเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเดินข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลาย
และให้ผู้ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับอย่างเคร่งครัด
เอาง่ายนะคุณผู้ชมขับรถอยู่คุณเจอทางม้าลาย ค่ะ
ไม่ใช่คุณเหยียบส่งนะ คุณต้องหยุด ต้องชะลอนะ ชะลอ ขวาก่อนนะ
ใช่ครับบางคนไม่เข้าใจคุณเห็นทางม้าลายโล่งเหยียบวืดเลย
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะคือตามกฎจราจรคุณต้องชะลอนะ
ไม่ว่ามันจะว่างหรือไม่ว่างนะเพราะว่ามันเป็นทางม้าลายที่คนเขาสามารถเดินข้ามได้ตลอดเวลา
ยิ่งต่างประเทศอันนี้เขาสตริกมากก็คือเข้มงวดมากเมื่อเจอทางมาลายรถแทบทุกคันต้องหยุดให้เลยนะ
ถึงแม้ว่าจะมีคนหรือไม่มีคนเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ
แต่เห็นแบบนี้แล้ว อยากให้ดูหน่อยว่าเวลาหนุมานเขาข้ามถนนด้วยทางม้าลาย
จูงคุณยายด้วยนะฮานุมาน เขาข้ามกันแบบไหน

ให้ดูเป็นสีสันทั้งสองท่านและคุณผู้ชม
ไม่ใช่คุณเห็นทางม้าลายแล้วคุณจะมาตี
อันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษวันพิเศษเท่านั้น

ระหว่างศิลปะการแสดงกับเรื่องของการรณรงค์การข้าม
ทางม้าลายไงคนก็ได้จดจำกันว่าทางม้าลายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แล้วกันอยากจะข้ามถนนก็

นะดูจากท่าทางแล้วนี่นี่ฮานุมานเขาต้องเกาแบบนี้

ถ้ากินเห็บเนี่ยไม่ใช่ฮานุมาน

เหมือนกันเหมือนกันฮานุมานก็กิน

คือถ้าเวลาเกาเนี่ยมันมีวิธีการ

ถ้าเกาอย่างนี้หมา สุนัขจะเกาลง
มีความหมาย แล้วเอาขาหลังเก่าอะ โอ้ย

เป็นวิธีคือวิธีการรณรงค์
เขาเรียกว่ามันเป็นแบบเรื่องของนำเอาศิลปะวัฒนธรรมมาผสมผสาน
กับยุคสมัยคือแค่การข้ามถนนธรรมดาเปิดงานอะ

พอนำแบบนี้มานำเสนอคุณ
มันทำให้เราจดจำเพราะว่าเขาเปิดกันหน้าวิทยาลัยนาตสินอ่างทองด้วย

แล้วก็ทำให้เราได้ดูศิลปะการแสดงด้วยรับมาเกียรตินะคะ
เข้าถึงขนกันได้ง่ายนะอยู่ที่ท้องถนนเลย